จากที่ได้ฟังการอภิปรายมา เมื่อวานทั้งวันนะครับ
และวันนี้ ผมก็อยากจะสรุปความคิดของผมนะครับ

ผู้เสนอรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ

เพราะมีประเด็นที่ หลายคนสงสัยครับ

ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่ของไอลอว์ครับ

เมื่อพิจารณาไปแล้วผมก็ฟังเพื่อนสมาชิก

มีความคิดไปในทางเดียวกับคณะรัศดร

เห็นชอบตัดสินใจเรื่องใดเนี่ย
เขาต้องได้ประโยชน์
คือสมประโยชน์ตรงกับที่เขาต้องการ

ตอบโจทย์ของพรรคฝ่ายค้านแน่นอนครับ

ยกเลิกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยเรื่องปปชการป้องกันและปราบปรามการทุจริต

ทั้งทักษิณทั้งยิ่งลักษณ์ได้กลับบ้านหมด

พยายามหลีกเลี่ยงเอ่ยชื่อนะครับ

ตั้ง วันนี้ใครโดนดำเนินคดีอยู่ครับ
พรรคอนาคตใหม่ ถูกยุบพรรค

เลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
ถ้ายกเลิกพระราชบัญญัติกกตใครได้ประโยชน์ครับ

เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านได้ประโยชน์จากการเห็นชอบร่างของไอลอแน่นอน
และนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการที่ไอลอเสนอ
เปลี่ยนคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรี
ท่านเขียนว่าว่ายังไงครับ ท่านต้องอธิบาย
ท่านเขียนชัดเจนเลยว่า ให้นายกรัฐมนตรี มาจากสสเท่านั้น
นายกรัฐมนตรีที่พวกเรา สนับสนุน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านมาตามรัฐธรรมนูลคือเป็นผู้เสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐ

มนูลข้อนี้ พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ

อันนี้ตรงกับที่ฝ่ายค้านต้องการไหมครับ

ฝ่ายค้านจะได้มีโอกาสมาเป็นรัฐบาล

เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่แปลกใจเลยครับที่ฝ่ายค้านจะโหวตรับร่างของคณะราษฎรนะครับ แต่วันนี้มามองที่ฟากพวกเราสิครับ
ฝ่ายรัฐบาล หรือสว.
เอาแค่เรื่องแรกนะครับที่ท่านร่างเรื่องคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีเพื่อปลดนายก

เพราะผมเป็นคนเสนอชื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาบริหารประเทศมาสองปี
ท่านแก้ปัญหาให้ประเทศชาติได้ตั้งหลายเรื่อง

แก้ปัญหาการแพร่ระบาดได้เป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก

เยียวยาปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นแค่เรื่องนี้ผมก็ไม่รับแหละครับ
ที่ท่านจะปลดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ท่านรู้ไหมครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าท่านจะให้ผ่านเนี่ย
สวต้องลงมติให้ท่านหนึ่งในสาม แปดสิบสอง

และท่านเขียนว่า รัฐธรรมนูญของท่านผ่านความเห็นชอบ
สวทุกคนพ้นจากตำแหน่ง

มันไม่มีหรอกครับคนที่โหวตให้ในสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ต่อตัวเอง

ถ้าผมเสนอรัฐธรรมนูลกลับให้ท่านอนุมัติ

แลกกันถูกไหม

และเป้าหมายจริงท่านไม่ใช่อยู่ที่เรื่องเหล่านี้นะครับ
มันมีบางเรื่องที่ผมไม่อยากพูดแต่ขอพูดหน่อยฮะ
ท่านบอกว่าท่านจะยกเลิกการปฏิรูปประเทศ
ปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเรียกร้องนะครับ
การปฏิรูปประเทศจะแก้ปัญหาความยากจน
การปฏิรูปประเทศจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ
การปฏิรูปประเทศ จะแก้ปัญหาความไม่ยุติธรรมในสังคมไทย
ท่านอ่านหรือยังครับหมวดสิบสองอะหมวดสิบหกที่ท่านจะยกเลิกอะ
แก้เรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะครับปฏิรูปประเทศ
คนไทยเขาต้องการครับ ท่านไปยกเลิกทำไม
คณะราษฎรอยากยกเลิกปฏิรูปประเทศ
แต่ดันไปเสนอให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
เพื่ออะไรครับ ประเทศถ้าไม่ปฏิรูป
แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งดีอยู่แล้วครับ

ที่สำคัญครับ ในร่างรัฐธรรมนูญที่ท่านเสนอเนี่ย
ให้มีการตั้งสสรยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ท่านไม่เว้นเลยนะครับแก้ได้ทุกเรื่อง
หมวดหนึ่งหมวดสอง ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ท่านก็ให้แก้ ท่านต้องการอะไรครับ
ผมคิดว่าท่านไม่ได้มีเจตนาล้มล้างสถาบัน
โดยเฉพาะท่านจรเนี่ยท่านไม่คิด แต่ท่านใจเนี่ยผมไม่รู้
นะครับ ชื่อวุฒิครับ ครับ ถอนถอนชื่อ
ขออนุญาตท่านประท่านประธานครับ ท่านท่านประธาน ใจถอนชื่อใจสัก ถอนถอนชื่อ
ใจนะครับถอนชื่อครับ ถอน ผมประท้วงผู้อภิปราย
ถอนชื่อคุณใจครับ ผมว่าเราก็ทราบดีอยู่แล้วครับ
ท่านประธานครับ เขาไม่ได้อยู่ในห้องนี้
คุณจรไม่เป็นไรครับ คุณใจไม่ได้อยู่ห้องนี้ครับ
ครับท่านประธานครับขออนุญาตผมคารมพลพรกลาง
ครับ บัญชีรายชื่อก้าวไกลร้อยเอ็ดในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
ผมไม่มีส่วนร่วมในการอภิปราย แต่ผมเห็นว่าผู้อภิปรายเนี่ย เสียดสี
แล้วก็ให้ร้ายบุคคลภายนอกผมไม่ได้เห็นด้วยกับใคร
ไม่ว่าม็อบหรือว่าใครนะฮะแต่ผมอยากจะเรียนว่า
เวทีรัฐสภานี้เขาหาทางออกครับ

ท่าน ท่านกล่าวหาบุคคลภายนอกโดยที่เขา โต้แย้งไม่ได้ ประท้วงครับ ท่านประธานครับ

คารมครับผมให้ถอนชื่อคุณใจแล้วครับ
ตามข้อสี่สิบห้าครับ ครับ
ผมเห็นว่าเสียดสีแล้วก็เห็นว่าไม่ใช่การสมาชิกรัฐสภาที่จะมาพูดซ้ำเติมเหตุการณ์ให้มันให้ร้าย

ออนุญาตนิดเดียวแค่นี้ครับให้ถอนครับในสิ่งที่กล่าวหาคนอื่นครับ
เฉพาะคำพูดเรื่องคุณใจออกนะครับอย่างนั้นอภิปรายต่อได้ครับไม่ไม่ใช่

ต้องเรานึกว่าเวลาเราพูดถึงเขา

เขาก็มีสิทธิ์พูดอย่างที่เราพูดครับ

ครับ ครับท่านประธานครับ

ครับ ก็ขอให้คุณจรก็ลองคุยกับน้องชายคุณดูแล้วกันนะครับ
ว่าคิดยังไงกัน ครับเชิญต่อครับ

ท่านต้องการแตะหมวดหนึ่งหมวดสองเพื่ออะไร
ผมถามท่านนะครับ แล้วผมก็อยากให้ท่านไปถามคณะราษฎรที่มาที่หน้าสภาเมื่อวานด้วย นะครับ
เพราะเมื่อวานเนี่ย ท่านประธานคงไปที่หน้าสภา เขาขึ้นป้ายชัดเจนครับ
เป็นลูกโป่งครับ ลูกใหญ่ๆนะฮะ นี่ผมก็เซ็นแชร์มาในกลุ่มไลน์มากมายนะครับ
อย่าอ่านนะครับ ครับถ้าวุฒิอย่าอ่านครับ

เป็นข้อความ ผมว่าเรารู้ข้อความนั้นแล้วกันนะครับ
ครับผมไปดูด้วยตัวเองแต่อย่าอ่าน

ผมรับไม่ได้ครับข้อความที่หน้าสภาวันนั้น เมื่อวานนะครับ
มันชัดแล้วครับว่าเขาต้องการอะไร กับการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไข ของไอลอ นะครับ
ซึ่งอันเนี้ย มันขัด กับแนวคิด อุดมการณ์ ของพวกเราทุกคนครับ
เรารักและเทิดทูนสถาบันครับ
เราไม่แตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
เพราะหมวดหนึ่งหมวดสองครบถ้วนสมบูรณ์ดีอยู่แล้วครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามรัฐธรรมนูลครับ
เพียงแต่เพียงแต่อำนาจบางอย่าง มันไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญ

มันมาจากความรัก ความศรัทธา ของพี่น้องประชาชน
ซึ่งอันนั้นท่านแก้รัฐธรรมนูญ แบบไหนท่านก็แก้ไม่ได้ครับ
เข้าใจไหมครับ อย่าพยายามเลยครับ

ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะให้มีการ
ตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
ก็อยากให้ทุกท่าน ในสภาแห่งนี้มาร่วมมือกันครับ
มาช่วยกัน สร้างรัฐธรรมนูล ที่เป็นกฎหมายสูงสุด
ที่เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน
ทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับ
การเมือง ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวของพรรคท่านหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเข้ามาแอบแฝงในเรื่องนี้ครับ

ขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับในฐานะอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ครับ

บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบเจ็ดครับ
ประท้วงไปในการเดียวกันกับท่านผู้อภิปรายก่อนหน้านี้ในข้อที่ สี่สิบห้า ครับ
ท่านกล่าวหาว่าการร่างรัฐธรรมนูญในฉบับของภาคประชาชนหรือไอลอนั้นเนี่ย
เป็นการเอื้อต่ออดีตผู้บริหารพรรคอนาคตใหม่ ในกรณีการกล่าวหาว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะนำไปสู่การยกเลิก
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระทั้งหมดซึ่งท่านพูดถึงองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งก็คือ
คณะกรรมการการเลือกตั้งครับผมคิดว่านี่ไม่เป็นธรรมกับพรรคอนาคตใหม่และ
อดีตผู้บริหารของพรรคอนาคตใหม่ที่ไม่สามารถชี้แจงได้ครับ
ในความเป็นจริงร่างของไอรอนั้นท่านพูดถึงกรณีของการยกเลิก
หรือการปรับแก้ในส่วนของกรอิสระทั้งหมดซึ่งเรายังไม่รู้หรอกครับว่า
เมื่อรับหลักการแล้วสสรท่านจะเขียน อย่างไรแล้วในขณะเดียวกันครับท่านประธานครับ
อดีตผู้บริหารพรรคอนาคตใหม่นั้นถูกดำเนินการในกฎหมายอื่น ครับ ผม ประท้วงครับท่านประธานครับ
เป็นกฎหมายประกอบรัฐมนูลว่าด้วยการเลือกตั้งต่างซึ่ง
มิใช่กฎหมายของกกตโดยตรงผมคิดว่านี่คือความเป็นจริงครับ
และในขณะเดียวกันผู้บริหารทั้งสามท่าน ของพรรคอนาคตใหม่ก็พร้อมที่จะเข้าจบนะครับประท้วงจบเลยครับ

ไม่มีอะไรผิดข้อบังคับครับ เชิญต่อครับจบ

ไม่ต้องถอนครับไม่มีอะไรผิดข้อบังคับครับ

กรณีนี้เป็นกรณีประท้วงเราก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน

วุฒิสมาชิกและก็ฝ่ายรัฐบาล

ก็ต้องไม่เกินไม่เกินเจ็ดนาทีที่ให้กับฝ่ายค้าน